คุณผู้ชมคะที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมยังคงวิกฤตอยู่นะคะ
บางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตรสองเมตรก็มี

เลี้ยงก็ต้องขนไปอยู่รวมกันกับประชาชนด้วยนะคะ

กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดชุมพรค่ะเชิญค่ะ
พื้นที่ในตำบลท่าแซะตำบลท่าข้ามและก็ตำบลนากระตาม
นะครับของอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนั้นยังถือว่าคงวิกฤตอยู่นะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่หมู่ที่สามของตำบลนากระตามนั้น

พบว่าประชาชนนั้นต้องอาศัยอยู่กับน้ำเป็นวันที่สอง
ที่มีระดับสูงหนึ่งเมตรครึ่งถึงสองเมตร
ร่วมกับสัตว์เลี้ยงนะครับที่อาศัยอยู่บนบ้านชั้นสองของชาวบ้านด้วย
เนื่องจากด้านล่างนั้นไม่มีพื้นที่ให้พวกมันอยู่อาศัย

นอกจากนี้นะครับชาวบ้านในพื้นที่ยังต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นเป็นสองเท่านะครับ
จากจะต้องเฝ้าระวังบุตรหลานเพื่อไม่ให้จมน้ำที่ท่วมสูงแล้ว
ยังต้องระมัดระวังจากสัตว์ร้ายที่มีมากในพื้นที่ด้วยครับ
พื้นที่หมู่ที่สามตำบลนากระตามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ
ยังคงวิกฤตบางจุดน้ำท่วมสูงถึงสองเมตร
ชาวบ้านบางส่วนนะครับต้องอาศัยอยู่บนที่สูงนะครับ
จากนี้ยังพบว่าในพื้นที่นั้นมีงูตะขาบที่ไหว้หนีน้ำ
ชาวบ้านในพื้นที่ต้องเพิ่มความ สองเท่า ทั้งสัตว์มีพิษแล้วก็ดูแลบุตรจมน้ำ
รวมถึงชาวบ้านที่เดินลุยน้ำระวังทางปาล์มน้ำมันด้วยนะครับ
เพราะว่าทางปาล์มน้ำมันนั้นมีหนามแหลมคมอาจจะบาดทำให้เกิดบาดแผลได้ครับ
สำหรับครอบครัวของนางทันใจยิ่งเชิดสุขนะครับชาวบ้านภายในหมู่ที่สามนั้นก็ต้องอบพยพครอบครัวทั้งหมดแปดชีวิต
มาอาศัยอยู่ด้านข้างศาลาการประเรียนวัดหอระคังนะครับเนื่องจากบ้านถูกน้ำท่วมไม่สามารถพักอาศัยอยู่ได้
รวมถึงมีลูกชายที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยครับ
มาเรื่อยๆไม่เร็วเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วงที่ว่าเมื่อวานในราวบ่ายสามนะมันก็มาเรื่อยๆมันไม่ได้มามากพอถึงเมื่อคืนนี่มันมันเพิ่งเข้าเมื่อคืนที่มา

บ้านบ้านมันจะอยู่สูงใช่ไหม ถ้าว่าถ้าว่าอยู่เหมือนคนอื่นเขานะมันจะระดับระดับมิดหัวนี่บ้านเขายกสูงกว่านี้มันอยู่ระดับนี้ ที่
ออกมานะ ก็โทรหาให้กำนันเอาเรือออกมาส่งฝ่ายนี้
ก็อยากให้ช่วยเหลือให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ว่ามันเป็นกันหมดทุกคนทุกครอบครัวนะคะ
ขณะที่การช่วยเหลือของหน่วยงานต่างๆนะครับพบว่าองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแซะได้ให้การช่วยเหลือร่วมกับทหารเจ้าหน้าที่ปภ ห้อง
ได้นำข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงข้าวกล่องชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์ยากที่ชาวบ้านได้รับครับ
นะครับแต่น้ำครั้งนี้ต้องยอมรับว่าปริมาณมวลน้ำเนี่ยทั้งสองคลองนี้ค่อนข้าง
เยอะเลยทำให้มีผลกระทบพื้นที่ในวงกว้างนะครับ
บางพื้นที่เนี่ยที่ยังไม่เคยท่วมก็ท่วมนะครับ แต่ต้องขอขอบคุณหลายหลาย
หน่วยงานนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กับพี่น้องชาว
ตำบลนากตาม ในการนำข้าวอาหารแห้งบ้าง
อาหารสดบ้างทั้งข้าวกล่องบ้าง รวมไปถึง น้ำดื่มนะครับ
ซึ่งมีความจำเป็นมากสำหรับผู้ที่ประสบภัยตอนนี้
สำหรับพื้นที่ในตำบลนากระตามนะครับมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแล้วขณะนี้
ประมาณห้าร้อยยี่สิบหลังคาเรือนพื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบประมาณ เจ็ดพัน ไร่
รวมทั้งหมดเก้าหมู่บ้านจากสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับส่วนสถานการณ์โดยรวมทั้งอำเภอท่าแซะขณะนี้
มีชาวบ้านเดือดร้อนทั้งหมดสามตำบล ข้ามตำบลนากระตามตำบลท่าแซะบางส่วน
มีชาวบ้านเดือดร้อนประมาณหนึ่งพันหลังคาเรือนโดยพื้นที่นี้นะครับ
รับน้ำมาจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีริคันทางคลองท่าแซะ
และรับน้ำมาจากคลองลับล่อที่มาจากเขตชายแดนไทยพม่าครับ
และสถานการณ์ตอนนี้นะครับวันนี้ผมได้ยืนอยู่บริเวณข้างกับข้างกับคลองท่าแซะนะครับ
พบว่าระดับน้ำนั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ